ตรงแล้วเนี่ยท่าทางไม่ได้มาดีดิฉันพูดถึงอะไร

ผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาในหมู่บ้านนะ
แล้วเสร็จแล้วคุณสืบสกุลแทนที่จะขี่บึ้นใช่ไหม
เขาดับเครื่องแล้วเขาขาไถมาไถมา

เนี่ยเพื่ออะไรอะจะมาก่อเหตุ

เล็งไว้แล้วนะคุณนะ บ้านนี้แหละเออนี่เข็นถอยมานิดนึง ใช่ เออ
แล้วสักพักจะเห็นนะเขาก็นอนหมอบอยู่บนหลังมอเตอร์ไซค
นานพอสมควรก่อนจะตัดสินใจปีนเข้าบ้านหลังนี้
ใช่ข้ามรั้วเข้าไปในบ้านเลยค่ะไปทำอะไรล่ะ

ก็รีบหยิบมาเลยแล้วก็ปีนรั้วกลับหนีไป
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อายุทยานะคะ
ที่อำเภอบางปะอินตำบลบ้านกรดนั่นเอง
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบธันวา
ดูจากเวลาแล้วเนี่ยโอ้ยสิบโมงเกือบครึ่งอะค่ะ

ใช่ลูกศรแดงนี้เข้ามาอีกมุมหนึ่งในบ้าน

เห็นเสื้อในเห็นชุดชั้นในที่ตากอยู่น่ะ

และมีรถเพื่อนบ้านคันหนึ่งผ่านมาหน้าบ้านหลังนี้

คือเพื่อนบ้านก็เป็นหูเป็นตาให้เจ้าของบ้านเหมือนกัน

ไอ้คนนี้เห็นมันปีนข้ามรั้วเข้ามาแล้ว

ส่วนตัวคนร้ายน่ะคือเขาก็เหมือนกับหยุดนิดนึงนะ
แล้วรอรอจนเพื่อนบ้านขับรถกลับไป

แต่สิ่งที่ได้ไปก็คือชุดชั้นในกางเกงในได้ไปแล้วนะ

เป็นชุดชั้นในของภรรยาเอาไปสามตัว

แต่ยังไม่ออกเหมือนกับวนกลับมา

พอขับไปนี่อะเห็นรถคนอื่นไปแล้ว

เออแล้วไม่รู้เหรอว่าบ้านนี้เขามีกล้องวงจรปิด

ตั้งแต่คุณขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่ขี่สิ

อาจจะมองไม่เห็นกล้องวงจรปิดด้วยซ้ำ

จ้อง มองชุดชั้นในเออ
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็เลยไปแจ้งความที่

หลักฐานแหมภาพจากกล้องวงจรปิดหลายมุมเลย
เห็นชัดเจนเห็นชัดถึงทะเบียนรถนะคุณผู้ชม
ทะเบียนหนึ่งกไก่สศสามแปดสี่สองกรุงเทพมหานคร
แล้วตอนนี้พอหลังจากคุยกับเพื่อนบ้านแล้วนะ
แล้วก็เลยกลายเป็นรู้กันหมดเลยอ้าว
มันเคยนี่เคยมีบ้านที่เคยถูกขโมยชุดชั้นในเนี่ย

ตอนนี้ถามว่าคุณตำรวจจับตัวคนร้ายได้หรือยัง
ถึงแม้จะเห็นทะเบียนรถแล้วยังจับไม่ได้นะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งพยายามแกะรอยอยู่

พี่สำริทเจ้าของบ้านเขากลัวแบบนี้คุณ
เขากลัวถ้าภรรยาอยู่บ้านคนเดียววันไหนวันหนึ่งเนี่ย
แล้วมีโจรร้ายเข้ามาแบบนี้

มันอาจจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายภรรยาของเขานะฮะ

อยากให้ตำรวจช่วยตามจับโจรให้ได้โดยเร็วนะครับ
นี่เกิดขึ้นแต่วันที่สิบผ่านมาสามวันนะคะ
ขอให้เร่งทำงานเลยนะคะคุณตำรวจ ใช่ครับ